คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ภาพยนตร์แนว comedy
ต้องบอกว่าอาจจะมาแรงก็เป็นได้นะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องสมพักเซียน
ซึ่งในวันนี้นะคะเขาไปเปิดตัวกันถึงโคราชกันเลยทีเดียว
บอกว่าเป็นการเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกนะคะที่ยกกันไปถึงต่างจังหวัด
ปกติเนี่ยเวลาเขาเปิดตัวภาพยนตร์เขาต้องเปิดกันในกรุงเทพนะ ใช่ค่ะ
แต่นี่ยกไปหาพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชกันเลยนะคะซึ่งบรรยากาศเนี่ยต้องบอกว่าอบอุ่นไปด้วยพี่น้องชาวโคราช
และแฟนคลับที่ตามไปให้กำลังใจทีมนักแสดงกันแบบล้นหลามเลยทีเดียว และไม่ปล่อยให้แฟนๆต้องผิดหวังนะคะ
สองนักแสดงนำเลือดอีสานอย่างโตโนภาคินและเพชรสหรัฐที่ควบตำแหน่งร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย
ก็เลยถือโอกาสจัดมินิคอนเสิร์ตกันไปเลยนะคะเปิดเวทีกันแบบคลื้นเครงให้สมกับเป็นภาพยนตร์ขายความหากันซะเลย
เออจริงโตโน่เขาก็มีวงเป็นของเขาเองด้วยนะถึงร้องเพลงเพราะแบบนี้
นอกจากนี้ค่ะทีมงานก็เล่นใหญ่จัดเตอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบเอ็ด ปี
ให้กับหนุ่มโตโนภาคินที่มีวันคล้ายวันเกิดเมื่อวานนี้แบบพอดิบพอดี
โดยมีคุณแม่ของหนุ่มโตโน่ค่ะถือเค้กมาอวยพรลูกชายบนเวทีด้วยตัวเอง
งานนี้ก็ทำเอานักร้องหนุ่มออกอาการเป็นปลื้มแบบสุดเลยล่ะค่ะ
ภูมิใจในความเป็นอีสานนะครับฮักเด้ออีสานเอ้ยครับผม อ่าเอาเลย
เออบรรยากาศเนี่ยน่าฮักหลายหลายเด้อค่ะส้มผักเสี้ยนนะคะ
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะคะที่เอ็มบุษราคำทายาทตลกร้อยล้าน
หม่ำจกมกนั่งแท่นกำกับเป็นครั้งแรกและตั้งใจให้
เป็นหนังของคนไทยที่พูดอีสานตลอดทั้งเรื่องเลยเหมือนที่
หม่ำของเธอเคยประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นมาแล้ว
จากภาพยนตร์เรื่องแหยมยโสธรนั่นเองค่ะ
หายเหนื่อยค่ะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากกับการที่
รอคอยมาจนถึงวันนี้เพราะว่าก็แอบลุ้นมาตลอดว่าคนดูให้เขาจะชอบไหม
แต่คืออยากจะบอกทุกคนว่านักแสดงทุกคนตั้งใจเล่นกันจริง
เอ็มชอบตรงนี้พ่อเล่นเองแล้วก็คัดตัวเองนี่แหละ คุ้มคุ้มค่าจ้าง

ถ้าคนภายนอกมองเข้ามาเนี่ยอาจจะคิดว่าหนังเรื่องนี้มีแต่ความตลกอย่างเดียว
จริงแล้วมันมีความโรแมนติกน่ารักของมันอยู่ด้วย
แล้วก็ สอดแทรก เกล็ดสาระความรู้
ครับผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผม
ให้มาเบิ่งสมพักเซียนกันหลายๆครับ

แล้วก็วันนี้ชื่นใจมากนะครับที่หลายคนเขาชอบ

เอาล่ะค่ะเปิดตัวรอบสื่อมวลชนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

คือดิฉันมีโอกาสได้ดูตัวอย่างภาพยนตร์
ฉันว่าหลายมุกเนี่ยมันตลกแล้วมันก็ฮา